ของศึกยอดมวยไทยรัฐที่จะชกกันในช่วงบ่ายวันนี้ครับ

พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มุมแดงนะครับ
วันนี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับมาซ้อมอยู่ค่ายสิงห์มาวินที่ลาดปลาเค้า สี่สิบเอ็ด
เป็นมวยเข่าเดินชนนะครับวงในล็อกเหนียวแน่นช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีก็แพ้มาสองไฟต์ติด
ให้กับสุริยันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็ปืนกลต่อสุรัตน์ที่ราชดำเนิน
เมื่อเช้ามาลดน้ำหนักพอดีพิกัดส่วนมุมน้ำเงินนะครับอีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
มวยจังหวะฝีมือ ไอ คิว ร้อยแปด ศอกแหลมนะครับโดยเฉพาะไฟล์ล่าสุด
มาศึกยอดมวยไทยรัฐฟันศอกขวัญโดมต่อมีนบุรีหน้าแตกนะครับ
หมอเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่รับเย็บเลยครับช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ
ชนะมาสี่ไฟล์ติดซ้อมอยู่ที่โคราชเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ลดไปหนึ่งปอนด์ครับคู่รองพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามกับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ
มุมแดงเพชรพิฆาตกกันบุตรนะครับชื่อเดิมก็คือเอกพิฆาต
มกรุงเทพธนบุรีเป็นมวยครบเครื่องนะครับอาวุธหนักแรงเก๋ากว่า
ต่อให้สองปอนด์ครับเจอกับมวยข่าวยัดไส้อันตรายก็คือแหลมคมสิงหมาวิน
ที่มาแทนช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ที่ถอนตัวไป เมื่อเช้าก็มาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่ครับ
คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์มวยเข่าปะทะมวยฝีมือครับ
เพชรจุลา ต่อมีบุรีมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ขาด หนึ่ง ปอนด์
พบกับทองเมืองศรีมาเมื่อเช้ามาพอดีพิกัด
และคู่แรกครับพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เป็นการวัดเชิงกันของมวยจังหวะฝีมือ
ก็คือต้นเพชรปประมุกเจอกับยอดวิทยาสสิริลักษณ์นะครับ
เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่วันนี้ห้ามพลาดนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ